ร้อนระอุกันเลยนะคะเมื่อมีหญิงสาวคนนึงค่ะ
ของนักร้องสาวสุดแซ่บอย่างพี่ดาเอ็นโดรฟิน
แถมยังอ้างด้วยว่ามีคนเห็นสามีของเธอขึ้นรถไปกับพี่ดา
แล้วไม่ยอมกลับบ้านทั้งคืน

อยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาโพสต์คลิปเหตุการณ์

ซึ่งในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นะคะ
แต่ในภาพก็เป็นเพียงแค่การสอนชงเครื่องดื่มตลกแบบ ขับขัน น่ะเออ นะคะซึ่งยังยืนยันไม่ได้นะว่าเป็นไปตามที่หญิงสาวปริศนาเขากล่าวอ้างหรือไม่อะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพเต็มๆ อืมทั่วไปอะ เออ นะคะ

เย็นนี้อยากให้รอฟังพี่ดา

เพราะเจ้าตัวจะไปร่วมงานประกวดดนตรี
ซึ่งพีอาร์งานนี้เนี่ยเขาบอกแล้วว่า

แจ้งเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ

รู้จักกันมานานแล้ว

ถูกต้องและที่สำคัญคือก่อนหน้านี้เนี่ย

ผู้หญิงคนนี้เขาสงสัยว่าไปด้วยกันจริงหรือเปล่า

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่ดาออกมา

ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงนะคะคุณผู้ชม

ก็ให้มาในเต็มไอจีของดาวเหมือนกัน
ก็คือเป็นธรรมดาเพราะว่าช่วงนี้พี่ดาโสดไง
อาจจะเนื้อหอมอาจจะมีข่าวกับหนุ่มบ้าง